เหมือนเป็นแม่ทุนหัวให้กับคุณตังโมอีกท่านหนึ่งในวงการบันเทิง

ประโยคที่ว่าลาก่อนลูกสาวแม่เนี่ยนะฮะ

แล้วก็มีการพูดถึงเจ้าหนวดหมายถึงว่าแฟนของคุณแตงโมด้วย
เพราะว่าคุณแตงโมเองก็ไปพูดเรื่องราวของคุณเบิร์ต
แล้วก็เล่าถึงความผูกพันระหว่างคุณอ้วนกับคุณตังโม
ซึ่งก็นับถือกันเป็นแม่เป็นลูกกันนะครับในวงการบันเทิงแล้วก็มีการ
ส่งเสียให้คุณแตงโมนั้นเรียนจบปริญญาตรีด้วย
แล้วก็ได้มีการตอบแทนบุญคุณกันหมดแล้วล่ะ
เป็นใบปริญญาที่เรียนจบแม่อ้วนไม่ต้องการอะไร
ต้องการให้แตงโมเรียนจบแล้วก็ไม่อยากให้คนดูถูกแตงโมว่าเป็นดาราที่เรียนไม่จบ
นอกจากนี้คุณอ้วนบรีเทิร์นยังบอกอีกว่าแตงโมไม่เคยลืมโอกาส
หรือว่าสิ่งดีที่ผู้หยิบยื่นหยิบยื่นมาให้
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะตอบรับคำเชิญต่างของแตงโม
เพื่อใช้เวลาอยู่กับแตงโมให้นานที่สุด
สุดท้ายคุณอ้วนบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรไปมากกว่านี้
แล้วพูดว่าแม่อ้วนเนี่ยไม่มีอะไรจะพูดขอพูดคำเดียว
ลาก่อนลูกสาวของแม่แล้วก็ร้องไห้เลย

อยากให้แม่อ้วนไปร่วมถ่ายรูปในงานรับปริญญาของแตงโม
แม่อ้วนไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่า
ผู้ใหญ่แล้วขับรถขับลาก็ไม่ค่อยถูก
อยากให้เขาถ่ายรูปกับเด็ก
แตงโมส่งข้อความมาว่า
เงินที่แม่ให้หนูมา
หนูเอาไปร่ำเรียนจนจบแล้วนะแม่

แม่อ้วน ลูกเขยแม่เป็นยังไงบ้าง
แตงโมบอกว่า ตาหนวดเป็นคนน่ารักมาก
ดูแลหนูทุกสิ่งทุกอย่าง มองข้ามเรื่องอะไรที่ไม่ดีของหนูหมด
คนนี้คือคนที่หนูจะฝากชีวิตไว้ แม่อ้วนไม่มีอะไรจะพูดนะคะ
ขอพูดคำเดียวว่า ลาก่อนลูกสาวของแม่ ขอบคุณทุกคนครับ
นี่ฮะโอ้โห แบบ ยิ่งประโยค สุดท้าย เนาะ อืมอยากให้แม่อ้วน ไป ร่วมถ่าย รูป ค่ะ
คุณอ้วนเองก็ร้องคนในงานก็ร้องด้วยความที่คิดถึงคุณตังโมครับ
จากที่ฟังคุณอ้วนได้พูดก็คือคุณตังโมเนี่ยก็ไปบอกเรื่องราวความรักระหว่างคุณตังโมกับคุณเบิร์ตด้วย
คือก็ผูกพันกันมานานนะฮะสุดท้ายพอพอพูดถึงเรื่องของคุณเบิร์ตเสร็จนะฮะ
อ้วนก็ฝากทิ้งท้ายไว้ประโยคเมื่อกี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ย
หลังจากเสร็จพิธีต่างคุณอ้วนก็ลงมาด้านล่าง

คุณเบิร์ตนะคุณผู้ชมใช่ไหมไปคุกเข่าต่อหน้าคุณอ้วนเลยนะ
ไปเนี่ยไปคุกเข่ากันไอ้ภาพนี้ก็จะมีหลายท่านนะฮะ
พอแม่อ้วนพูดเสร็จก็ลงมานั่งร้องไห้
ด้านล่างคือก็ด้วยความที่คิดถึงนะฮะ
แล้วก็มีคุณเอสุปชัยปลอบอยู่ข้าง
เดี๋ยวจะมีภาพที่คุณคุณเบิร์ตเข้ามาหาคุณอ้วนอย่างนอบน้อมเลย
แล้วสิ่งสำคัญที่เราเห็นคือกราบไปที่ตับของคุณอ้วนเลยนะ
นี่จังหวะนี้มาหาเพราะว่าคุณอ้วนได้พูดถึงคุณเบิร์ต
คือเขารู้จักกันอยู่แล้วคุณแตงโมพาคุณเบิร์ตไปหา

จังหวะนี้นี่เข้าไปกราบไปครับนี่กราบที่ตักเลยนี่ฮะ
คือคุณตังโมนับถือคุณอ้วนเป็นแม่เลยแหละ
เพราะว่าก็ส่งเสียเลี้ยงดูกันมาด้วยส่วนหนึ่งนะครับนี่
คุณเบิร์ตก็ร้องไห้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศระหว่างคุณอ้วนกับคุณเบิร์ตนะครับ